เห็นอากาศร้อนแบบนี้หรือว่าเราอ่านข่าวกันมาแบบเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
บางทีเจ็บคอนะ อยาก ทานแบบน้ำผึ้งผสมมะนาวอุ่นๆ ก็คงจะแบบว่าช่วยได้เยอะเลย เจ็บ คอฮะ
แต่ทีนี้ค่ะการเลือกน้ำผึ้งเนี่ยมีพลทหารคนหนึ่งเขาแนะนำว่า
วิธีการเลือกน้ำผึ้งแท้ต้องทำแบบนี้

สี่เท้ายังบนถนนไม่เคยกลัวทางฟ้าและฝนต้อง ทน ไม่ทนก็อดตาย ห้าเปอร์เซ็นต์ครับโอ้
โห ตาปูดจะปิดขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม
วิธีพิสูจน์น้ำผึ้งแท้ รับประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์

ค่ะแหมแต่สุดท้ายนั่นนะคือกินน้ำผึ้งกินทั้งรังพึ่ง
เขาใส่แคปชั่นด้วยนะเขาบอกว่าบางอย่างถ้าไม่เสี่ยง
ก็คงไม่ได้มาก็ต้องทนเจ็บทนบวมไปแล้วกัน
พลทหารเห็นแล้วเนี่ยน่าสงสารจริงนะคะ